ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเหมือนโซ่ล่ามชีวิต
ที่ทำให้เราไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
ที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้หลุดพ้นจากพันธนาการนี้ไปให้ได้
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
ผม ปัญหาที่หนักที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องหนี้สิน
ครอบครัวของผมติดหนี้สินอยู่ร่วมห้าแสนบาท

แม่ผมมาล้มป่วยเป็นหลายโรคครับ

ถึงขนาดมือยังจับช้อนกินข้าวเองไม่ได้เลย
แต่ถึงปัญหาจะรุมเล้าชีวิตผมมากสักแค่ไหน
ผมจะดิ้นรนต่อสู้เพื่อนำพาครอบครัว
ให้หลุดพ้นจากปัญหาชีวิตไปให้ได้
ทางบ้านผมประสบปัญหามีหนี้มีสินครับ
ผมเพิ่งจะมารู้เมื่อปีที่แล้วครับ
ว่าแม่ได้ไปกู้เงินรายวัน

รถที่ใช้ในการขนมะพร้าวไปชนกับเขา

ก็ต้องได้ไปยืมกู้หนี้ยืมสินเขามา
ไม่มีรถใช้จ่ายไม่มีเงินในการค้าขาย

ก็ต้องไปยืมก้อนใหม่มาโปะหนี้

เจ้าโน้นมาโปะเจ้านี้เจ้านี้มาโปะเจ้านั้น
พลุงพลังจนไม่รู้จะทำยังไง
หนี้ก็เลยเพิ่มเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ก็มีสี่ห้าแสนครับ
ทุกวันนี้ต้องหาเงินมาจ่าย
ดอกเบี้ยรายวันตกวันละสี่พันค่ะ
ถ้าไม่มีใจเขาเราก็กลัวเขาจะมาทำร้ายลูก

บางทีเขามาทวงถึงบ้าน
ตอนนี้แม่ไม่อยู่หนูก็อยู่บ้านกับยาย

ปิดประตูอยู่ในบ้าน ปิดไฟหมดเลย
ผมก็ยังเป็นห่วงสุขภาพของแม่อีก
แม่ผมไม่ยอมบอกว่าเป็นโรคอะไรบ้าง
ผมก็รู้ว่าแกก็เป็นโรคเบาหวานความดัน
บางวันหมอนัด ไปโรคเบาหวานไปโรคอะไรก็ไม่ไป
เพราะว่าถ้าเราไปแล้วกลัวจะไม่มีเงินมาใช้หนี้

โทรมาบอกว่าแม่ผมขายของตักน้ำอยู่

ป้าพรแกก็ช่วยมาประคอง
เอาไปหาหมอค่ะไปส่งโรงพยาบาล

ก็เลยตัดสินใจ จะไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว

กินน้ำยาล้างจานเกาะเข้าปาก
แล้วแล้วทีนี้แม่มาเจอเข้า

ก็รีบโทรบอกรถพยาบาลมาเอาแกไป

แม่ขอโทษนะต่อไปแม่จะไม่ทำอีก
อีกคนหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ

ป่วยมานานแล้วนะครับเป็นโรคผิวสัมผัสนะครับ
ตอนเป็นหนักจะเป็นหนองสองข้างมือเลยค่ะ

แล้วก็เป็นตุ่มใสค่ะ
พอตุ่มใสแตกปุ๊บมันก็จะเป็นแผลลามที่มือค่ะ
มือที่แบบว่าจะจับช้อนกินข้าวยังจับไม่ได้เลยค่ะ
พอเริ่มดีขึ้นเขาก็โกหกว่า
จะไปดูแลรุ่นน้อง

เขาก็มีรายการกีฬายกน้ำหนักอะค่ะ
เขาอัดฉีดให้เหรียญละห้าร้อยค่ะเหรียญทอง

จะได้เอาตังค์มาช่วยแม่ใช้หนี้

เพราะว่าเขาโกรธค่ะว่าที่หนูโกหกเขา
แม่ก็เลยบอกว่าน้องไปแข่งเอาตังค์มาใช้หนี้ช่วย

จันทร์ถึงศุกร์ผมก็ขอผอมาบ้านครับ

เขากลับมากับผมมาช่วยกัน

เพื่อให้ผมน่ะได้ไปขายของช่วยแม่ไปหาพร้าวอะไรอย่างนี้ครับ

หนูอยากช่วยบอยช่วยแม่
ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวยิ้มได้ค่ะ
ผมยังมียายครับผมมีหน้าที่แบบดูแลยาย
ซักเสื้อผ้าให้ยายด้วยครับอาบน้ำให้ยาย
แล้วก็ทำกับข้าวให้แกกินครับ เวลา
กลับมาบ้านก็ไป รับซื้อมะพร้าวตามสวนตามอะไรเขา
ตรงไหนที่มีมะพร้าวตรงนั้นผมก็ไปหมด

ซึ่งโคนประมาณครึ่งขา

นึกถึงแม่นึกถึงครอบครัวที่อยู่ข้างหน้าก็

สักก้อนหนึ่งนะครับก็จะนำมาใช้หนี้แม่ให้หมด
อีกอย่างก็มาไว้ให้แม่ขายของอยู่บ้าน

ผมเองนะครับก็มีความฝันนะครับ

ถ้าเกิดใช้หนี้หมดมีเงินเหลืออยู่

เป็นทุนให้น้องพลอยกับน้องบอยสร้างความหวังเขา
ส่งเสียให้เขาได้ดีที่สุดค่ะ
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชายภูมินะครับ
สวัสดีครับน้องบอยสวัสดีทุกท่านนะครับ
บอยบอยเพิ่งจะรู้ว่าแม่เป็นหนี้

ก็รู้เพราะว่าแม่เอาเงินให้เขาครับเพื่อมาซ่อมรถตอนนั้นครับ
ก็เลยมีความคิดที่ว่าคงต้องหยุดช่วยแม่แล้ว

เรียนอยู่ที่อุดรครับผมเสาร์อาทิตย์ครับ
ก็เลยจะไม่ได้รับรู้เรื่องของทางบ้านเลย

หน้าที่เรียนอย่างเดียวเพราะว่าอีกไม่กี่ปีก็จะจบครูแล้วนะครับ
แล้วก็เกือบแล้วที่จะหยุดเรียนเหมือนกันตอนแรก
ครับผมก็คิดว่าจะไปต่อหรือว่าจะหางานทำ
แบบมาใช้หนี้ช่วยแม่อย่างนี้ครับ
เขามาปรึกษายังไงแม่วันนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะหยุดเรียน
เขาบอกว่าเขาจะหยุดเรียนแล้วเขาจะช่วยหาเงินมาใช้หนี้ค่ะ
จะไปหาทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงินมา
เราก็เลยบอกว่าแม่สู้มาขนาดนี้แล้ว
ยังไงก็เรียนเธอเรียนให้จบ

อยเคยเห็นเหตุการณ์นี้ไหมเคยอยู่ในเหตุการณ์นี้ไหม

คนนึงเข้าคนนึงเข้ามาคนนึงออกไปแล้วคนนึงก็เข้ามาอีกครับ

แล้วเราต้องชำระเขารายวันเนี่ยวันละเท่าไหร่ครับแม่
แล้วสี่พันบาทเนี่ยรายได้ขายมะพร้าวอย่างเดียวนี่เหรอครับ
บางวันก็ไปหาอาชีพเสริมค่ะโกหกลูกแอบหางานทำเพิ่มค่ะ
ทำไมไม่ยอมบอกอะไรกับลูกเลยเพราะอะไรครับแม่
คือเราไม่อยากให้เขาวิตกกังวลกับเราค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเขาวิตกกับเราเขาก็ไม่เป็นอันว่าที่จะมีสมาธิในการเรียนการอะไร
เราไม่อยากให้ความฝันของเขาสลายค่ะ
พอไม่รู้จะระบายกับใครได้ระเบิดด้วยการคิดสั้น
ค่ะ หาทางออกไม่ได้ ก็เลยแบบเออถ้าสมมุติว่าหมดเราไปคนนึงแล้ว ปัญหาต่างๆ คงจะจบ
ถ้าวันนั้นเนี่ยมันมาถึงจริงแล้วมันทำได้สำเร็จจริงเด็กสองคนนี้จะอยู่ยังไง
ทุกวันนี้ผมยังคิดอยู่เลยว่ากลับมาจากเรียนจะไม่เจอหน้าแม่อย่างนี้ครับ
กลัวแกคิดฆ่าตัวตายครับ
จริงแล้วบอยนะมีความฝันแล้วก็หวังอะไรไว้ในที่สุดของชีวิตเลยลูก
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งครับจะมาใช้หนี้ให้แม่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากเป็นครูครับ
เดี๋ยวผมจะหาเลี้ยงแม่เองอย่างนี้ครับ
แล้วเห็นบอกว่าบอยเนี่ยตอนที่ไปหามะพงมะพร้าวเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน

ขึ้นต้นขึ้นมะพงมะพร้าวอย่างนี้นะลูกจริงแล้วเราไปเราก็ต้องไปขึ้นเอง

ผมก็ไปตามบ้านครับตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยครับมีต้นสองต้นผมก็ถามเขาว่า

ก็ไปถามว่าถ้าให้เกินเกินสิบบาทผมก็ไม่มีเงินซื้ออย่างนี้ครับ
แต่ส่วนที่ผมไปนะลูกละห้าบาทถูกแต่ไม่เข้าไปเพราะว่ามันลำบาก
แล้วก็แบบถ้าหน้าฝนอะลุยโคลนขึ้นไปนะ
พี่เห็นในตอนที่ตกลงไปในลมหนูตอนที่ล้มลุกคุกคลานบอยคิดอะไรในหัว

ผมก็คิดในใจว่าเออเพราะมะพร้าวนี่แหละถึงแม่ถึงได้ส่งเรียนมาจบป.ตรีเงี้ยครับ
เหนื่อยได้แต่ว่าห้ามท้อเพราะว่าแม่รออยู่นะครับผมก็ต้องสู้ต่อไปครับ
มาถึงน้องพลอยบ้างน้องพลอยลูกเห็นบอกว่าป่วยด้วย

เป็นตอนอยู่มสามค่ะ
ตอนนี้พลอยอยู่ เป็นมา มห้าค่ะ
สองสามปีแล้ว แล้วต้องดูแลไงครับตอนนี้หนู
ทายาค่ะแล้วก็หมอก็ให้ยามากินค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะแต่ก่อนมันแบบดำไปเลยค่ะ
พลอยเองเนี่ยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยเหรอลูกเหรอ หนูเล่นกีฬาอะไรคะ ใช่ค่ะ

แล้วมือเป็นแบบนี้แล้วหนูไปเล่นได้เหรอลูก ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
หนูก็ไปซ้อมตามปกติค่ะแล้วก็ไปแข่งอยู่ที่นครพนมค่ะ
กลับมาจากนครพนมมันก็เป็นซ้อมไม่ได้
แล้วก็เดือนธันวาที่ผ่านมาก็มีแมทแข่งอีก แล้วไปไหม
ไปค่ะโกหกพี่ชายกับแม่ไป ทำไมเราไม่บอกความจริงกับเขา
กลัวไม่ให้ไปค่ะ ถ้าไม่ไปวันนั้นก็คงไม่ได้เงินพันห้าค่ะสามเหรียญทอง
ได้สามเหรียญทอง แล้วได้เงินเลยใช่ไหมลูก ใช่ค่ะแล้วก็เอามาให้แม่ค่ะ
ระหว่างที่เดินทางกลับมาบ้านหอบเหรียญทองและเงินมาด้วยความหวังดีของลูกสาว
แม่เจอหน้าแม่กำลังจะอ้าปาก ด่า
พอแม่จะด่าแล้วพลอยทำไงลูก ชูเหรียญกับเงินขึ้นมา
เขาก็ชูแม่ ชูเขาบอกว่าหนูไปแข่งมาได้พันห้า เอามาใช้หนี้ให้แม่ อืม
ก็ภูมิใจค่ะที่เขาทำเพื่อครอบครัว
ผ่านไปหนึ่งด่านแต่อีกหนึ่งด่านอีพี่ชายไม่ยอมคุยด้วยอีพี่งอนมากใช่ไหมบอย
ครับไม่พูดด้วยเลยครับบล็อกเฟซบล็อกอะไรบล็อกทุกอย่างเลยครับ
ล็อกเบอร์บล็อกอะไรครับบล็อกทุกอย่าง
โหไม่คุยด้วยในชีวิตจริงยังลันทศ
นี่ในเฟซก็ไม่ให้ขอโทษขอโพยกันเลยอย่างนี้เหรอลูกเหรอ ไอพลอยแล้วเราทำยังไงลูกเราไปไปไปดีกับพี่เขายังไงอะเราไปตื้อเขายังไง ค่ะ ไม่ได้ตื้อค่ะแม่ไปพูดให้พี่ฟังแล้วพี่ก็มาคุยด้วย แล้วพอพี่เขาดีด้วยอะลูกแล้วหนูมีความรู้สึกยังไง ก็ดีค่ะก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรค่ะ แล้วเฟซที่มันบล็อกไว้อะลูก
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกปลด บล็อกครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ปลดครับ แต่คุยด้วยเฉยๆครับ อะไรนะมาถึงเค้กบ้างเค้กเป็นใครคะ เป็นแฟนกับบอยค่ะ เขาเป็นคน
ไอ้พลอยแล้วเราทำอย่างไรลูกเราไปดีกับพี่เขายังไงล่ะ
เข้าใจก็แนะนำค่ะถ้าเป็นเรื่องบ้านมีงาน
บ้านอะไรที่หนูช่วยได้หนูก็จะช่วยค่ะ บอยครับที่มาในรายการของเราในวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเลยคืออะไรครับ ถ้าได้ทุนสักก้อนหนึ่งครับผมจะไปใช้หนี้ให้แม่ให้หมดครับก็จะให้แม่ไว้ต่อทุนด้วยครับ
และนี่ก็คือเป้าหมายที่มาในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับที่มาถ่ายทอดให้กับเราขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเมื่อเรายังมีลมหายใจเพื่อวันพรุ่งนี้พันธนาการที่เรียกว่าหนี้
ก็จะหมดไปด้วยพลังของทุกคนในครอบครัวและมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบอยนะครับจากจังหวัดชัยภูมิให้หลุดพ้นจากพันธนาการหนี้ด้วยการพิชิตโจทย์ให้ครบสี่ข้อเพื่อรับ
ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือเตรียมน้ำและเนื้อมะพร้าวใส่แก้ว